ส่วนวันแม่นี้จะไปเที่ยวไหนกันดีจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนดีคะ
หลายคนมีหลายความคิดนะแต่ว่าผมจะไปศูนย์ศิลปาชีพบางไส

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพอดีเลย
พาคุณแม่ไปไหว้วัดไปไหว้พระด้วยตามวัดต่างนะคะ
รวมทั้งไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวฟรีนะคะ
ฟรีไม่พอชามใหญ่ชามโตมากนะคะ
ที่ร้านรุ่งอรุณชามยักษ์ค่ะ
โอ้เขาเลยมีสัญลักษณ์เป็นยักษ์ด้วยนะ
ใช่ค่ะเปิดขายอยู่ใกล้กับเทศบาลเจ็ดบ้านหนองบัวหมู่ที่
สาม ตำบลบ้านแถวอำเภอเสนา
เจ้าของนี่คือชื่อว่าคุณเฉลียวบำรุงญาตินะคะ
ภาพที่เห็นนี่ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
ยักษ์จริงนึกว่ากะละมังนะคะ
เจ้าของร้านเล่าว่าร้านนี้เปิดมาได้สามเดือนแล้ว
ภายใต้แนวคิดอยากทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
เนื่องจากพระนครศรีอยุธยาขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ต้องการให้ลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวอิ่มไปเลยชามเดียว
ใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง เซนติเมตร หนึ่งชามจะใส่เส้นครึ่งกิโลกรัม เฉพาะเส้นนะคะ เนื้อหมูมีตับมีกากหมูมีลูกชิ้นอย่างละหนึ่งขีด อือฮึ
ด้านหน้าร้านก็มีชามปูนปั้นขนาดใหญ่
ใครที่ไปกลัวจะไม่เห็นนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
ชามใหญ่โตอยู่หน้าร้านเลยนะคะ
และกิจกรรมดีที่บอกไป สิบสอง สิงหาคมนี้
นี่กินหมดไหมลูกต้องพาคุณแม่ไปช่วยกินด้วยแหละ
เด็กบางทีก็เกิดจินตนาการว่าจะกินหมดเอง อยาก

แต่จริงสิบสองสิงหาคมพาคุณแม่ไปช่วยกินหน่อยนะครับ
ค่ะทางร้านจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า
ใครที่พาคุณแม่มาตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ย้ำนะคุณแม่ต้องอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ
มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านจะได้รับประทาน
ชามยักษ์แบบฟรีพร้อมขนมหวานอีกหนึ่งถ้วยค่ะ ครับ

อิ่มท้องอิ่มใจกันด้วยนะทานกันแม่ลูกนะฮะ